เยอะเลยออเดอร์แคนตาลูปตอนนี้กำลังมาแคนตาลูปก็ลูกดีลูกโตเลยทีเดียวคุณผู้ชม
น่าชื่นอกชื่นใจก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลผลิตทางการเกษตรในช่วงของการปลูกในช่วงหน้าแรงแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเช้าเช้าแบบนี้ตรวจสอบข่าวพยากรอากาศกันหน่อยแน่นอนค่ะ
ช่วงระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นี้เรายังคงต้องเผชิญกับฝุ่นพิษอยู่หลายพื้นที่แต่ก็น่าดีใจได้นิดหนึ่งคุณผู้ชมว่าเช้านี้มีลมพัดมานะคะ
ทำให้ภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะมีค่าฝุ่นละอองลดลงเล็กน้อย
แต่ว่ายิ้มได้แป๊บเดียวค่ะเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายก็พุ่งกลับมาเหมือนเดิม
ตรวจสอบจากแอร์วิชัลนะคะแบงคอกไทยแลนด์กรุงเทพมหานครติดอันดับ สามสิบสอง ของโลก
มีดัชนีคุณภาพอากาศ หนึ่งร้อยสาม เอ คิว ไอ คาดการณ์กันตลอดทั้งสัปดาห์
คุณผู้ชมคะน่าเศร้าหมองไปจนถึงวันเสาร์นะคะวันที่ยี่สิบห้า
มกราคมอะสัปดาห์หน้าก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ
ก็คงจะต้องอาศัยหลายหลายปัจจัยที่ทำให้สภาพอากาศดีขึ้นสิ่งที่ทำได้เร่งด่วนที่สุดคือการดูแลปกป้องตัวเองนะคะ
ขณะที่แถวซอยลาดพร้าวเก้าสิบห้ากรุงเทพมหานคร

ถ้าหากเทียบในเขตเดียวกันนะคะของกรุงเทพมหานคร
ปัจจัยอะไรบ้างตรวจสอบจากแผนที่กรมอุตุนิยมวิทยาเลยนะคะ
ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยานั้นประกาศออกมาฉบับที่หนึ่ง
เรื่องของสภาพอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน
จะมีผลกระทบ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้
คือตอนบนจะมีฝนฟ้าขนองมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้น
หลังจากนั้นนะคะก็จะอุณหภูมิลดลง
ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
เตรียมรับมือกับอากาศที่จะเย็นขึ้น
อุณหภูมิลดลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
เพราะว่ายังคงมีมวลอากาศเย็นจากจีน
ปกคลุมทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทะเลจีนใต้
ขณะที่ยังคงมีลมนะคะลมจากฝั่งทางพม่าค่ะ
พัดเข้ามาอีกนะคะก็คือเป็นลมจากเทือกเขาฮิบาลัย

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะแบ่งสัดส่วนของอากาศที่จะเกิดขึ้น
ก็คือเป็นสองอย่างคือตอนบนของประเทศเนี่ย
จะมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกตอนเช้า
รวมถึงมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ด้วยนะคะ
นั่นก็คือทั้งแถบอีสานเหนือภาคกลาง
แล้วก็กรุงเทพมหานครรวมถึงภาคตะวันออกด้วย
ส่วนทางภาคใต้นะคะคุณผู้ชม
ตอนล่างของประเทศเนี่ยจะมีหมอกตอนเช้ามีฝนเล็กน้อย
จะมีโอกาสเกิดฝนได้ก็คือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ฝนเกิดขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ส่วนฝั่งอันดามันจะมีโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสิบของพื้นที่นะคะ
สภาพอากาศแปรปรวนฝนตกมากหน่อยแถบจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
คุณผู้ชม ส่วนกรุงเทพมหานครก็คงต้องเฝ้าระวังนะคะ
หมอกแล้วก็ฝนที่จะเกิดขึ้นประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ
และนี่คือการตรวจสอบคุณภาพอากาศแล้วก็
เรื่องของอุณหภูมิในเช้าวันนี้
เดี๋ยวเย็นนี้ตรวจสอบกันอีกทีในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
จะได้เตรียมรับมือกันให้ดีเดี๋ยวดิฉันขอไปดูแคนเตอร์ลูปก่อน
วันนี้มีออเดอร์มาเยอะมากเลยนะคะ
กระต่ายน้อยของอุ้ยแม่พูดยังไม่ทันจะขาดคำซุกตนจริงนะแหม